ถูกต้องนี่เดินทางสายกลางเหมือนกันค่ะ
เมื่อวานนี้ได้ไหว้พระจันทร์กันไหมคะ

ทำไมมันขลุขระอย่างนั้นไปไหว้อะไร
เขาเป็นความเชื่อไม่ได้ว่าอย่างนั้น
ก็ตอนที่แบบว่าไปแบบว่ากล้องไปถ่ายดูแล้วตอนที่เขาขึ้นไปบนบนดวงจันทร์
ก็มันขลุกขระงั้นแล้วไปไหว้ทำไม อาม่าหนูก็พูดแบบนี้เหมือน
กัน เอออาม่าหนูก็เคยพูดแบบนี้เพราะว่าเมื่อวานแม่เล่าให้ฟังบอกว่า หลังจากที่มีมีนักบินอวกาศขึ้นไปบนนั้นปุ๊บอาม่าเลิกไหว้ พระจันทร์ จริงป่ะ ยุคฉันเลยอะตอนนั้น
ฉันยังอยู่ปห้าปหกอะไร ทั่วโลก แล้วเขาเลิกไหว้เลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
แล้วต้องไหว้ทำไมอะ นี่ไง
อย่างนั้นแล้วก็ทีหลังใครอย่ามาชม

เมื่อวานนี้ตอนกลางคืนก็มีการขอพร

เขามีการฉลองวันคล้ายวันเกิดของ
ของคุณอ้ำพัชราภาเนี่ยแหละค่ะเรียกว่าโอ้โสดแซ่บซีดมากมีเพื่อนมาไหว้พระ
กันที่บ้านอย่างหนาแน่นกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีการฉลองวันคล้ายวันเกิดของเพื่อนที่สำคัญเลยก็มีอาจารย์ช้างนะคะ อาจารย์ช้างก็ไปร่วมพิธีที่บ้านนั้นด้วยนะคะ เพราะว่าอาจารย์ช้างเนี่ยเคยกล่าวเอาไว้ว่า
วันไหว้พระจันทร์เป็นวันเกิดเทพบุภเพสันนิวาสด้วย
ก็คือมีเทพเรื่องความรักมาเอี่ยวเนี่ยบ้านนี้ก็เลยโอ้ยจัดกันใหญ่โตเลย
ดีแล้วที่ฉันไม่ไปไหว้ ชีวิตมันไม่มีอะบุพเพอะ มีแต่อาละวาด ทำไมอะคะ โอ้ไม่อยากมีบุพเพแล้ว

ซ่บมากไปดูภาพก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวดูว่าแซ่บไม่แซ่บนี่เห็นไหมคะ

ใส่ชุดว่ายน้ำกันเลยเขาเรียกอาบแสงจันทร์

นี่เห็นไหมแต่ละคนดูสิก็เนี่ยมีคุณเป้ยปานวาดนะคะคุณหนิงปณิตา

เป้ยนี่คือคนซ้ายนี่ใช่ไหม

นี่ขนาดนี้เนี่ย ขนาดนี้แล้วทำไมสามียังจะแบบว่าไปอึดอัดคนอื่นได้คน ขวาคุณจา

นะ มีคุณยุ้ยคุณยุ้ยพี่ยุ้ยป้าป้า

เขาจับภาพให้ดู นี่ไง ใช่ใช่ คุณหนิงคุณหนิง พี่หนิงเขาไปหมด ต้นขาเพื่อนเพื่อนอีกคนนึง หนิงหนิงหนิง ต้นขาใครวะ แต่เขา

พีชไหมเป็นชุดน่ารักน่ารักไหมหรือว่าไม่ใช่อะเป็นแบบเป็นจัมสูทเป็นแบบเกาะอกอะไรแบบนี้ป่ะคะ สักอย่าง เป็น
เหมือนชุดแม่นางสมัยโบราณอะ ที่เป็นแบบที่มันเป็นทั้งตัวอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้ใช่ไหม นั่นแหละ
แต่จริงก็มีแบบมีเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่จินใช่ไหมอ๋อเขาไม่อยากให้นี่นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
แล้วก็มีมีคุณป๊อปคำเกษมนะคะก็ไปร่วมงานนี้กันด้วยนั่นแหละเขาเรียกว่าโอ้โหคนนี่ไม่โฟกัส
เดียวในงานนี้ที่เป็นผู้ชายก็คือ อาจารย์ช้าง นะฮะ ครับ หมอช้าง เดี๋ยวก่อน ฉันถามคำหนึ่งอะ แล้วทำไมเมียเธอไม่ปิดขนาดนั้น
อันนี้อันนี้หนุ่มห่วงไหม ไม่ครับพอดีเขาอาจจะไม่ได้เตรียมตรงชุดอะไรไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่เอาผ้าถุงตีโป่งมาไหม

ใส่เสื้อเชิดแน่นขนาดนี้เลยเหรอเสื้อเชิดแขนยาวด้วย
คือคงไม่ได้เตรียมไปแล้วมั้งผมว่า

เขาก็จะบอกส่วนใหญ่ เดี๋ยวจะคอยดู
ผัวมันจะหลงไหมเนี่ยนั่งอยู่ข้าง
แต่คนที่จะหลงเนี่ยอาจารย์ช้างเนี่ยได้หลงมากกว่า
เพราะว่าเป็นคนเดียวที่ได้เห็นคุณอ้ำใส่ชุดว่ายน้ำในวันนั้น
แล้วก็มีคุณเป้ยอย่างนี้โอ้โหมีคุณหนิงปณิตาอย่างนี้
ชุดว่ายน้ำอ้ำเขาใส่ถ่ายแฟชั่น
เขาก็อาจจะ อันนี้ใกล้ชิดนะ
แต่เห็นก็บอกว่าหมอช้างก็ต้องคอยหลบไปนั่งตรงอื่นเขาเขิน
น่าจะเขินใช่ไหมเพราะสาวเยอะ
จริงหมอช้างก็อยากจะกลับตั้งนานแล้วแต่ต้องรอรอลาลาพระจันทร์
ต้องรอให้แบบเลยพระจันทร์ผ่านหัวไปก่อนอะไรแบบนี้

แต่พอเลยเที่ยงคืนปุ๊บหมอช้างใส่บิกินี่ลงน้ำด้วย

โอ้เหรอ แต่ไม่มีภาพ เขาหล่อขึ้นนะ

บอกว่าหมอช้างต้องตัดผมทรงนี้นะอย่าเปลี่ยนทรงผมอีกนะ
สรุปเนี่ยการอาบแสงจันทร์เนี่ยก็จะทำให้ผัวรักผัวหลงหนึ่ง
กับการที่จะคนไม่มีผัวก็จะได้มีผัวอย่างนี้ใช่ไหม
ว่าอย่างนั้น ฉันจะรอดูอีพวกที่อยู่ในสระ
จะรอดู ดูสิ
แต่จริงบางคนเขาก็บอกนะบอกว่ามันเป็นเรื่องของเงินทอง

มัน ไม่เห็นกระตาเลย

อย่างคนเขาไหว้พี่หนังพี่ก็

ไม่บอกหนังพี่ตึงมาก

พี่มาอายุเท่านี้แล้วผมไม่อยากเชื่อเลยว่าจะขนาด